สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี
สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ ใหม่ นั่นทุกวันค่ะ สด ให้เยอะ
จันทร์ถึงศุกร์ค่ะถ้าจันทร์ถึงพฤหัสก็แน่นอนค่ะ
หลังรายการเดินหน้าประเทศไทยค่ะส่วนวันศุกร์หลังเคารพทงชาติหกโมง
อ้าวไลน์กันมาได้เลยค่ะไลน์ไทยรัฐ Official หรือไม่ก็ แอปพลิเคชัน My ไทยรัฐนะคะ
ถูกต้องนะฮะหรือว่าจะดูทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ก็ได้นะครับ
คือได้มีการถ่ายทอดสด ทำไม พี่มาอุบาทเนาะ นั่งแหกขาแล้วก็ใส่กระโปรงสั้น
ไปถาม ไปถามอีทีมเด็กสิเด็กมันหาเสื้อผ้า ไม่เห็นไม่เห็น
นั่งดีนั่งหุบสิ เขาหุบแล้ว แล้วคุณไปมองก็ทำไมคุณก็เป็นกระเทยนะ
มองเขาทำไม ทำไมคุณเห็นว่าเขามีคุณมีอารมณ์แล้วไงล่ะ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

เนี่ยร้อยละเจ็ดสิบสองจุดสี่มีความสุขที่สุดเมื่อเวลานึกถึงเงินในกระเป๋าตัวเอง

ส่วนกลุ่มคนที่ไม่มีความสุขที่สุดที่เหลือเนี่ยเกิดจากหนึ่งปัญหาหนี้สินล่ะ
ค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นชักหน้าไม่ถึงหลัง
เศรษฐกิจที่มันถดถอยลง
เขาบอกว่าประชาชนประธานชมรมขับเคลื่อนวิชาการ
เพื่อวิจัยความสุขชุมชนสำนักวิจัยซุปเปอร์โพลเนี่ยฮะ
เปิดผลสำรวจเรื่องจังหวัดไหนสุขสุด

เขาบอก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยเอา สามหมื่นแปดร้อย ตัวอย่างเลยนะพี่
พบว่าเมื่อถามถึงความสุขเมื่อเวลานึกถึงเงินในกระเป๋าตัวเองเนี่ย
พบว่า ห้าสิบเจ็ดจุดแปด ระบุว่ามีความสุข
ในขณะที่จำนวนมากหรือร้อยละ สี่สิบสองจุดสองสอง ไม่มีความสุข

อ้วนขึ้นใส่เสื้อฟิตลัดล่าง

นางยิ่งเป็นตุ๊ดอยู่เมื่อกี้ก่อนออกทีวีกู ไม่เสื้อนี้ซักแล้วมันหด ไม่น่าซื้อมาเลย
ที่มันมีเงิน ก็เท่าที่ฟังเนี่ยก็เรื่องเงิน อำนาจเจริญ แล้วก็จังหวัดที่แบบคิดถึง

แล้วก็ลำปางจันทบุรีอำนาจเจริญลองลงมา

กระบี่ลำพูนสุโขทัยศรีสะเกดระยอง
ซึ่งเขาคิดถึงเงินว่าเงินเนี่ยมันน่าจะมีความสุขที่
เดี๋ยวก่อนแสดงว่าจังหวัดพวกที่เอ่ยมาทั้งหมดนี่

ก็เขาบอกว่าถ้าสมมุติค่าคลองชีพก็อาจจะถูกกว่าในกรุงเทพไงพี่

คุณคิดดูว่า สามสิบ บาท ถ้าสมมุติเรามี สิบห้า บาท เราอาจจะพอที่จะกินข้าวแกงได้
ในกรุงเทพทุกวันนี้สามสิบบาทกินข้าวได้ไข่พะโล้ฟองเดียวนะเธอเนาะ

เพราะฉะนั้นความสุขเมื่อเงินเงินอาจจะพอ
คุณคิดดูว่าบางทีเงินหมื่นกว่าบาทต่างจังหวัดอาจจะอยู่ได้นานขึ้น
แต่ถ้าสมมุติเราเทียบแล้วหมื่นกว่าบาทของกรุงเทพเนี่ยมันอาจจะได้น้อยลง
ที่น่าพิจารณาคือ ยี่สิบ จังหวัดเป้าหมายที่คนไม่ถึงครึ่งมีความสุขเมื่อนึกถึงเงินในกระเป๋าตัวเอง
และถามเฉพาะกลุ่มคนที่ไม่มีความสุขว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ไม่มีความสุขพี่
นึกถึงเงินในกระเป๋าตัวเองถ้าเป็นพี่พี่จะตอบว่าอะไรที่ทำให้พี่ไม่มีความสุขเมื่อนึกถึงเงินในกระเป๋าตัวเอง

ก็ไม่เข้าใจคือถ้าสมมุติว่าตัวเองไม่มีเงินอยู่ในกระเป๋า
เมื่อคิดถึงเงินอะไรที่ไม่มีความสุขที่สุด

เอาแล้วจะมาถามทำไมเนี่ยก็ต้องไม่มีความสุขดิ

ส่วนใหญ่แล้วไอ้ที่ไม่มีตังค์เนี่ยมันเกิดจากอะไร

อีบ้าก็ไม่มีตังค่าครองชีพแพง
หรือคนอย่างเธอไปเล่นหวยการพนันใต้ดิน

ส่วนใหญ่คนไปเล่นการพนันแล้วก็ซื้อหวยใต้ดินเนี่ย
ร้อยละหกสิบ เอ็ดจุด สอง ผม ไม่เคย ซื้อหวยใต้ดิน

คนที่จังหวัดที่มีความสุขที่สุด

พวกนี้ถ้าเกิดไม่มีปั๊บคงเครียดตายแน่เลยนะ
ถ้าไม่มีเงินในกระเป๋าปั๊บคงเครียดตายแน่เลยนะจังหวัดนี้
ไม่นางก็อาจจะโอเคนางอยู่ได้ไงอย่างแบบพอเพียงไงนึกออกปะของฉันฉะเชิงเทราพนมสารคามคุณย่าอยู่นู่นย่าไม่ยอมเข้ากรุงเทพ ทำไม บ้าไม่เกี่ยว ของคุณอยู่พนมใช่ไหม ย่าเสียใจทุกวัน มดดำไล่ออกจากบ้าน ไปอยู่พนมสาร
วันนี้ไปดูย่ามดดำเลี้ยงเป็ดด้วย อีว่าอีบ้าแล้วนางไม่ชอบอยู่กรุงเทพ ที่ดินอยู่ลาดพร้าวซอยสิบแปดหลายไร่มาก บ้านปลูกย่าปลูกให้อยู่อย่างดีไปบอกย่าอยากจะรื้อบ้านทิ้งทั้งหมดแล้วก็จะทำ ยังไง
เป็นคอนโด แล้วจะให้ เพื่อนๆเนี่ยมาอยู่ แล้วก็ให้ ย่าเนี่ยบอก ย่าเชิญให้ย่าเนี่ยออกไป อยู่ พนมสารคามเลี้ยงเป็ด อืม นั่นไง แทนที่จะขาย แทนที่จะให้ เขาเช่า นางเคยไป ไม่ บ้า ทุเรศไม่ใช่ ไม่ อากตันคือเรารู้สึกว่าเราไม่ ทำไมเป็นคนอกตัญญูเงี้ ย

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็สอบถามไปถึงเรื่องราวของทางครูที่
ไม่ใช่ ปลาหนูเนี่ยแหละ ปลาอย่างนี้เลย ใช่แล้วน้องก็บอกด้วยบอกว่าครูพระคนนี้ก็ยังบอกด้วยซ้ำว่า เนี่ยมึงอะกูสอนมึงมาอย่างเงี้ยมึงจะยังไงเดี๋ยวกูจะปาให้หัวแตกมึงรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยด่า ด่าน้องอะไรอย่างเงี้ยคือน้องเองก็เนี่ยโดนปลาเข้าข้างซ้ายปั้ง เป็นดิตอนแโดนเป๊ะเลยเอาปลาเต็มเต็มเลยใช่ไหม อืม แล้วนางเป็นอะไรไหม รกไม่เป็นวันรุ่งขึ้น
ตาปรากฏว่าน้องเนี่ยเขาก็เลยไปดูกระจกไปยิ้มปุ๊บเนี่ยปากเบี้ยวไปข้างหนึ่งข้างหนึ่งอยู่เฉยๆข้างยิ้มได้ แล้วก็ตาเนี่ยเวลาหลับคุณมดดำข้างข้างหนึ่งจะเบิกขึ้นมาอย่างนี้ เอออีกข้างหนึ่งหลับได้อย่างนี้ เออทีเนี้ยหลังจากนั้นคือทาง

แพทย์เองก็บอกด้วยนะบอกว่าถ้าเกิดว่าประมาณหกเดือนมันยังไม่เข้าที่ก็จะเป็นอย่างนี้
ต่อไปเรื่อยเลย อุ้ย คือต้องรักษาให้หายภายในหกเดือน ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ระยะเวลาเหมือนบางทีมัน เห็นเขา ว่าอย่างนั้น
มันยังมีโอกาสรักษา คือกล้ามคือโดนตรงเนี้ย
คือกล้ามเนื้อมันอักเสบไปทับเส้นประสาทคู่ที่เจ็ด
ก็เลยทำให้น้องมีอาการแบบนี้
แล้วนางจะรักษายังไงแล้วนางจะเอาเงินที่ไหนรักษา

ก็ฉีดโบท็อกดาราฉีดไปฉีดมาก็ปากเบี้ยวไม่เห็นเหรอ
นี่ไงมันก็ให้มันคลายมันก็จะได้หายเบี้ยวไง

โบท็อกนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับเพื่อการเสริมสวย
โบท็อกมีไว้สำหรับเพื่อการคลายกล้ามเนื้อ
สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับว่าหน้าเบี้ยว
แต่อันนี้คุณหมอเขาบอกว่า แล้วพอตอนหลังเนี่ยเขาก็มาคิดได้ว่า

แต่อันนี้คือมันเป็นกล้ามเนื้อที่มันอักเสบและบวม

ต้องให้กล้ามเนื้อมันกลับคลายที่ไปที่เดิม

คือทางโรงเรียนช่วยแค่แสนเดียวถูกต้องไหม

ไม่รู้แล้ว ก็อันนี้ ยังยังไม่รวมถึงค่าเยียวยาด้วยนะนางไม่มีประกันเนาะ

ค่าเยียวยาค่าตกใจอะไรอีกเนาะ

จริงอยู่ดีไปทำนางปากเบี้ยวอะ
เอาแก้วแก้วเนี่ยแก้วกาแฟ แก้วเซรามิกอะ ไม่แล้วทำไมไป คว้าง
ปลาเครื่องเหรอเออเครื่องมาอุ้ยแต่สมัยก่อนตอนที่ฉันเป็นเด็กนักเรียนนะ

สาเหตุที่ว่านางเนี่ยนั่งอยู่
คือครูเขาสอนกีฬาให้นั่งอยู่ก็นั่ง
เสร็จปุ๊บแดดมันเข้ามาน้องมันก็ร้อน
ก็ลุกขึ้นมาเขยิบอะลุกขึ้นมาเสร็จอาจารย์หันมาเห็น

เรื่องแค่นั้นเอง เด็ดจริง

ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดจากสหรัฐอเมริกา
ได้ประดิษฐ์แว่นตาสำหรับเด็กออทิสติก
ช่วยทำให้เขาสามารถอ่านสีหน้าของคนได้เก๋ไหม

ก็ใช่ไงแล้วถ้าไปนั่งดูของม้าทำไม สั้นมากเลยอะ
มา ชอก็กระโปรงมันสั้น อะ มันดึงไม่ได้แล้วมันได้แค่นี้ พูดจะมาเกิดอารมณ์อะไรกับฉัน ก็โอเคนะ ดึง หน่อยดิ หนุ่มอดใจไม่ ไหว เออ มามา มา ช่วงช่วงไม่มีอะไรอะ เออ
ไม่มีอะไรตกท้อง เด็กออทิสติกสิ
อย่างที่คุณเห็นในภาพนะตอนนี้นะฮะ
แล้วก็จะมีจอขนาดเล็กอยู่เหนือตาซ้าย

ขณะนี้นักวิจัยของมหาวิทยาลัย
กำลังทดลองกับเด็กออทิสติกถึงหนึ่งร้อยคนด้วยกัน นะฮะ ครับ

มันไม่ใช่เป็นเครื่องมือที่เราทายใจคนอื่นได้นะ
แต่มันจะช่วยทำให้เข้าใจความรู้สึกที่จะแสดงออกมาทางสีหน้าได้ง่ายขึ้น
ผู้อำนวยการโครงการได้อธิบายว่าแว่นพิเศษที่ประดิษฐ์กันขึ้นมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
เพื่อที่จะช่วยให้เด็กออทิสติกอ่านสีหน้าของคนอื่นออกได้ง่าย
เพราะบางทีเขาก็ไม่แน่ใจอย่างนี้หน้านิ่งคืออารมณ์มาไหน
หน้ายิ้มคืออารมณ์อะไร ใช่เด็กที่เป็นโรคต่างชาติต่างๆ อ๋อเขาจะบอกได้เลย
มีจำนวนไม่น้อยนะในอเมริกาเนี่ยคุณรู้ไหมว่า
เด็กๆหกสิบแปดคนเนี่ยจะมีเด็กออทิสติกหนึ่งคน เออไม่รู้สาเหตุมา จากอะไร สาเหตุ มาจาก อืม ทุกวันนี้มันมีเยอะขึ้น เมื่อก่อนเรา จะรู้สึกว่าเด็กพิเศษเนี่ย มีน้อยแต่สังเกตบ้างว่าเขาบอกว่า ทุกวันนี้มันเยอะจริงๆนะพี่ มันมันอยู่ที่การที่มี
ลูกช้าไหม สิทธิ์ ผู้หญิงอายุมากขึ้นแล้ว ไม่เกี่ยว หนูว่าเกี่ยวกับลูกชายของคุณวรรณสานะฮะน้องเซ โอ้ยตอนนี้แกบอกวันก่อนผมเจอนางนางบอกว่าโอ้ดีขึ้นมากแล้วก็เหมือนกับ ดีขึ้นไหม
ถ้าจะแบบ เออแต่ว่าน้องก็มีความสามารถพิเศษนะ ต้องเป็นเด็กพิเศษ
พิเศษ อะไรอย่างใดอย่าง หนึ่ง เขาจะมีแบบโอ้โหแบบเก่งอยู่อย่างหนึ่งขึ้นมา เลยอะ เออ ผม ผมจะบอกให้นะอย่างน้องภูผาเนี่ย เขา เก่งเรื่องคณิตศาสตร์ บางคน จะเก่งเรื่องอะไร ก็จะแบบว่าจะ ไม่แน่ ไม่แน่ เออ แล้วแต่ บางคนก็ ศิลปะ
ผมว่าก็เข้าข่ายเป็นเด็กพิเศษคนหนึ่งนะ

กลับหลังอ่านเขียนอะไรอย่างนี้แล้วก็วาดรูปอะไรอย่างนี้

เออ
เอาอย่างนี้แต่ช่วงหน้าชมพู่เมิน

คนไปจับเทียบกับใหม่ดาวิกาคุณ

ทุกวันนี้พรีเซนเตอร์ทั้งหมดจะต้องไปถึงใหม่ดาวิกาชมพู่ไม่ติดอันดับ
เขาว่าอย่างนี้ทุกวันนี้เขาเปลี่ยนจากชมพู่เป็นใหม่ดาวิกากันแล้ว
ช่วงหน้า เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมา เอาแล้วที่ไอ้ผอมๆนั่นน่ะ สนับสนุนโดย Restoria Express เปลี่ยนสีผมขาวได้ดังใจใน ห้า นาที ใหม่ ยาสีฟัน Systema Advanced Charcoal

กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะดูคลิปอะไร

ว่าเมื่อเช้าเนี่ยไปเมาส์อะไรถึงเขาในไทยรัฐนี่แหละ

บอกขอคิดค่าตัวด้วยเพราะเอ่ยชื่อของโอไปเยอะ
เหรอมีสิทธิ์อะไรคิด
สาวน้อยมหัศจรรย์นะ

ตอนนี้เจ้าแม่พรีเซนเตอร์จริงของประเทศไทยเนี่ย

ก็ยังอยู่ยาย่าใช่ไหมฮะ
อีกคู่หนึ่งที่คนจับตามองตลอดเวลา

ใหม่ดาวิกา ซึ่งตอนนี้ ฮะ
ยี่ห้อดังคนแรกของโลก

ดีใจที่ได้รับเกียรตินี้ต้องขอบคุณคนไทยที่ให้โอกาสนาง

มีทั้งของเดิมของใหม่เป็นเรื่องปกติแหละ

มีข่าวว่าทางเขาไปติดต่อใหม่ดาวิกามาก่อน

นางก็ต้องแอ๊บแบ๊วไงมาเขาบอกว่า

ติดต่อใหม่ดาวิกามาก่อน

เรื่องที่มีคนจับมาเทียบนิตยสาร
ถ่ายขึ้นปกวางแผนพร้อมกันเอาที่สบายใจ

นางบอกก็ไม่ได้รับรู้อะไรมาก

คลิปกระโดดเชือกใส่ชุดที่ใส่ชุดรัดนะคุณแม่แล้วคนก็
คุณแม่ไม่ไม่โฟกัสที่เชือกเลยโฟกัสที่ชุด ไปไป โฟกัสที่จุจี้ เอาไปตรงนั้น เอาไปดูตรงตรงเป้านาง ถูกค่ะ แล้วไง
มันผิดตรงไหนอะ เขาบอกว่าเราใส่ชุดอะไร ก็คิดได้เรา
ก็ใส่ชุดออกกำลังกายแล้วก็ไปออกกำลังกายไม่ได้ผิด เออถ้าสมมติว่าชมพู่นุ่งอย่างนี้แล้วมาหึมต

คนก็ถามว่าซีเรียสไหมที่คนไปจับจับของจับ
นางก็ไม่ตอบนางก็บอกเอาที่สบายใจ เอาที่สบาย

วิกาก่อนเหรอแล้วไม่ชมมาทำยังไงอะทราบฮะ ไม่ทราบฮะ น้ำปั่น อ้าวก็ฉันไอ้ที่ไหนข่าวมันว่ายังไงไหนลองเล่าสิ ไอ้ชมแม่เธอเข้าห้องแต่งตัวแล้วนะไหนเล่าซิเป็นยังไงไหน ไม่ไม่
ไม่คือ มันเป็นคล้ายกับว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีบางตัวที่น้องใหม่เนี่ยเจ้าของสินค้า
ไปเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าชนิดเดียวแล้วก็รุ่นเดียวกับพี่ชม
พอปีนี้สิ่งที่น้องเคยเป็นมันก็หมดสัญญาไป

อะไรอย่างนี้ล่าสุดก็สองสามตัว

ก็ได้ อาจจะตอบพี่ม้าก็เหมือนกัน ใช่

นี่มาทีหลังอ้วนอยู่เลยนะตอนนั้นน่ะ

ไปออกงานด้วยกันนะช่วงเก่งใจ

แล้วคราวนี้พอผอมนะแทนที่จะนั้นโดนไล่ออกบ้างเถอะผอม
ไม่เอาไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่อะไรออกผมไม่เอา

แล้วก็เขาก็ถามว่าจะมีละครอะไรให้เล่นอีกไหม
ถามว่าพี่หน่องว่ายังไงบ้าง

ก็อยากให้ถ่ายเสร็จเร็วเรื่องบำรุงก็มีบ้างพร้อมจริงใจ

ก็จะหมั่นออกกำลังกายไปเรื่อยเหมือนเดิมนั่นแหละ

คือแม่ของคุณน็อตเนี่ยอยากให้มีหลังจากนี้จะเตรียมตัวมีลูก

เรื่องต่อไปนะฟินเวอร์นะครับคลิปคุณจุ๋ยนะครับ

ไปดูคลิปก่อนผมให้ดูคลิปก่อนจะได้กรี๊ดกว่านี้

นี่ เอ้ยเอาทีนะทีที นี่ นี่ นี่นะฮะคือ นั่งถ่ายกันไม่ใช่เหรอ

มันเป็นการแสดง

ล่าสุดนะฮะที่คุณพุทธกับคุณจุ๋ย

ไม่ได้ อย่าอย่าไปพูดอย่างนั้น ผมสังเกตว่าหลายคนเห็นว่านตกใจมาก ยายเลยดีกว่าไหม
ถามว่าว่านว่านหนังอะไรติดจมูกมา
เลวไม่แก่บ้างให้มันรู้ไป
นี่นะฮะแล้วทีนี้ก็เลยไปควงไปถ่ายแบบนิยสารฉบับหนึ่งนะครับ
แล้วก็เรียกว่าแค่เบื้องหลังนี่ก็สวีทกันมากเลยนะครับ
โดยเฉพาะคลิปนี้นะฮะเป็นอินสตาแกรมนะฮะของคุณอ้ำฮันนีมูนนะครับ
บกนิสานฮันนีมูนทราเวลนะครับก็ได้มีการเผยแพร่ภาพน่ารักน่ารักแบบนี้ให้ดูกัน
อุ้มใช่ไหมฮะอ๋อโอเคผมคิดเป็นอ้ำ อุ้มอุ้มไม่ฆ่า
โอเคนะฮะโดยที่เป็นช็อตที่คุณจุ๋ยเนี่ยก้มลงใกล้หน้าของดีเจพุทธ
แล้วก็เหมือนก้มลงจูบที่หน้าผากคือทีมงานก็จะเชียร์เชียร์กันอะไรอย่างนี้
จุ๊บกันแล้วก็ถ่ายรูปเป็นเบื้องหลังกัน
แดงโอย
จริงก็ยิ่งกว่านี้อีก ผมไม่ต้องจริงต้องยิ่งกว่านี้เขาเป็นแฟนกันนะก็ไม่เห็นจะแปลก
ใช่ไหมแล้วพี่ม้าไปโกรธอะไรเขาเนี่ย แล้วป้องอะ

ถึงเวลาไม่ วันเกิดนางเราซื้อตุ๊กตายางให้นางดีกว่าเนาะ ไม่ไม่ใช่
ที่ไปกับเธอไงที่อุดรน่ะ

วิกกี้เหรอทำไมวิกกี้ทำไม

วิกกี้นางก็ท้องอยู่ไงตอนนี้สามเดือนแล้ว
แพ้ท้องเนี่ยนะก็เริ่มทำให้นางเนี่ย
มีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับมีอารมณ์แบบอ่อนไหวขึ้นมาได้ทันที

นางก็บอกว่าดีใจสุดเลยนะ

ใช่ เพราะวันก่อนผมไปเจอเขาไปทานอาหารด้วยกันนะ ชาตโยดม
เขาประคองวิกกี้แบบเดินไปนั่งที่โต๊ะเลยนะ

โอเคแล้วไงต่อเล่าต่อเล่าต่อยังไงต่อ
วิกกี้ก็ได้เผยว่าทันทีที่รู้ว่ามีเบบีก็แฮปปี้มาก

จะหยิบจะจับอะไรนี่ก็ระมัดระวังไปให้หมดเลยนะ

แบบว่ามากขึ้นในอาการที่แพ้ท้องเออ
เล่นอะไรอะ ไม่กำลังดูกัน คุณพระ ดำครับกรุณาทำงานบนโต๊ะนะฮะ คุณจะไปเล่นโทรศัพท์ไม่ได้ นะฮะ อืม พอแพ้ท้องก็ เลยกินยามากขึ้นเออ เดี๋ยวใครเล่นตัวจะตบปากเพื่อนก่อน นะ อีบ้าตัวเองก็ก็ก็ก็ก็

นะตอนนี้อาการเนี่ยก็เริ่มแบบว่ามีทุกอาการเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอาการร้องไห้ง่ายเนี่ยเกิดขึ้นมากเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ ยังไม่รู้ว่ามันมีฮอร์โมน ฮอร์โมนมันแปรปรวนพอเวลาดูหนังเนี่ยอะไรเศร้าๆก็ร้องไห้เลย ภาวะ มีมี
อยู่บ้านคนเดียวเหงานึกถึงพี่ชายก็ร้องไห้ด้วย

จากที่เมื่อก่อนก็ไม่เคยติดอะไรถึงขนาดนี้นะ
ส่วนพี่ชายก็ไม่แพ้ท้องแทนด้วยนะนางก็

งานมหากรรมนาฬิกาแห่งภูมิภาคเอเชีย
ซึ่งปีนี้จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่สิบแปดแล้ว
ต้องบอกว่างานแฟร์นี้มีนาฬิกาเยอะและครบที่สุด
นะครับแล้วก็แบรนด์ชั้นนำระดับโลก
โดดเด่นเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็เวลาที่ผสมผสานอย่างลงตัวเนี่ย
ที่นี่งานนี้มีหลายแบรนด์กันเลยทีเดียว
ถูกต้องนะครับอาทินะฮะยกตัวอย่างให้ฟังเลยนะครับ
ราคาเนี่ยสามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนี่นะฮะ
ส่วนสำหรับนักเดินทางท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับ
แล้วก็นักประจนภัยตัวจริงเนี่ยนะฮะ
แจ้งเตือนนะครับเรียกเข้านะฮะแล้วก็ความต่างนะครับ
เวลาสถานที่นะครับเรียกว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่แบบสุดยอดมากนะฮะ
รุ่นนี้ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
สามารถนับก้าวนะครับพร้อมโชว์อัตราการเต้นหัวใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
บอกแคลอรี่นะฮะที่เผาผลาญไปด้วยนะครับ
ระยะทางรวมถึงเวลานะฮะผ่านหน้าจอระบบสัมผัส
ก็เรียกว่าคือสุดยอดอะนะฮะ
สามารถที่จะดูแผนที่นะฮะการวิ่งหรือว่าการเดินของคุณไปด้วย

ดีมาก นอกจากนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษมากมายนะคะ
อย่างเช่นลดพิเศษสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ลดเพิ่มด้วยบัตรเครดิตชั้นนำ
ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะคะศกนี้ค่ะ

ขอจะว่าจะโทรไปด่าอยู่โอ้ตายแล้วเดินจงกลมถ่ายรูปทำไมเธอเขาให้ไปลดละเลิก เดี๋ยวกลับมา ผู้รู้จิต

คือหนุ่มสนิทกับท่านมากเลยนะแล้ว

รักของทั้งสองคนดังนั้นไปงานศพของแม่คุณนิดนะ
ก็ไปด้วยกันนะทั้งสองคนฉันก็เลยไปนั่งอยู่ข้างพอดีพอดี
เลยได้เรื่องถามมันซะเลยเนี่ยอันนี้เราก็ถามหนิงไปนะคะว่า
สภาพจิตใจของเราตอนนี้ดีขึ้นไหมหนิงก็รีบตอบเลยว่า
พี่เป้ยเขาสภาพจิตใจดีขึ้นเยอะเลยดูสิคะใจดีอะไรอย่างนี้เป็นต้น
เมื่อสักครู่เห็นว่าเราสองคนไปแซวอะไรกันบนเวที
แล้วหนิงก็ตอบมาบอกว่าอ๋อนิงแค่แซวเล่นนะคะ
ว่านางก็ผ่านเรื่องราวเป็นอุปสรรคที่ทำให้นางรู้สึกท้อแท้บ้าง
แต่ก็ให้กำลังใจนางในเรื่องของการทำธุรกิจดีกว่า
เราก็ถามว่าช่วงที่มีปัญหาเราให้คำปรึกษา
ปรึกษาพี่หนิงเยอะไหม อืม

ก็บอกว่าที่สุดเลยค่ะ
อย่างแรกก็คือเป้ยต้องการขอบคุณพี่หนิง
เพราะว่าเราจะรู้ว่าพี่หนิงเขาทำงานอยู่ตลอดเวลา
แต่ช่วงที่มีปัญหาพี่หนิงก็มาอยู่ตลอดด้วยเช่นกัน
เขาพยายามไม่รับงานหรือถ้าหากเป็นช่วงที่เขาต้อง
มีประชุมหรือว่าเซ็นเอกสารก็จึงดึงเราไปกินข้าวด้วยค่ะ
โทรมาหาตลอดเลยเราก็รู้สึกว่าเราเกรงใจนะ
แต่ดังนั้นก็ต้องขอบคุณพี่หนิงมากเลยนะคะ
ที่ช่วยทำให้เป้ยเนี่ยนะคะบอกว่าเป้ยทำใจได้มากขึ้นมากเลยทีเดียวค่ะ
บอกให้เป้ยคิดแต่ในเรื่องดีอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ก็ดีซับซึ้งกันไปเลยทีเดียวนะ
เป้ยก็แข็งแรงมากขึ้นแล้วนะตอนนี้

วันนั้นฉันเครียดมากฉันเห็นรูปหนิงไอจีหนิง
ก่อนไปดูรูปคุณหนิงผมเอารูปนี้ให้ดูก่อน รูปอะไรเธอ

มีอะไรพันอยู่อะงูเหรอ คุณมดดำ

แล้วก็มีคนเนี่ยนะครับมาคอมเมนต์นะครับ

ออกมาเป็นคอมเมนต์แรกเลยของของรูปนี้นะฮะ

ผมเคยเห็นตอนยืนเยี่ยวด้วยกัน

ไอ้แจ๊คไอ้ชั่วไอ้จ้วงแจ๊คเลว

บ้าแองจี้เธอไม่ให้มันอ่านข่าวบ้าๆบอ

คุณชอบคุณชอบเหรอคุณชอบเอางูมาใส่คอ เนอะ ชอบงู

ไม่อยากแหยงหรอก เออ

พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะฮะตอนเช้าเลยมาดูข่าวแปลกทั่วไทยนะฮะ

นิมิตมันเกิดจากนิมิต นิมิตอะไร